กรณีที่คุณแม่ของคุณน้ำหวานซาซ่า นะคะ อืม
คุณพิมพ์คุณพลอยเจริญปุระเนี่ยมีการส่งของบริจาค

แล้วก่อนอันนี้ได้รับเอ่อเขาเรียกว่าโปสการ์ด
ปรายศนียบัตรเนี่ยบอกว่าของส่งไม่ถึงนะ
มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เอาของไป

สิ่งของทั้งหมดส่งถึงทหารทุกๆหน่วยเรียบร้อยแล้วนะคะ
จากกรณีที่พลอยเจริญปุระ
มารดาของนักร้องสาวน้ำหวานซาซ่า

ส่งไปบริจาคให้แก่ทหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมด สิบสี่ ฐาน
แล้วก็มีปรายศนียบัตรอ้างว่า
ของบริจาคเหล่านั้นไม่ถึงมือทหารชั้นผู้น้อย
แต่ว่ามีข้าราชการ สี่ถึงห้า คนนำไปใช้ส่วนตัวนะคะ
พันเอกยุทธนามเพชรม่วงรองโฆษกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
ก็เปิดเผยว่าจะเร่งตรวจสอบอย่างเร่งด่วน
เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้บริจาคค่ะ

คุณน้ำหวานซาซ่ามีการโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัว
บอกว่าพันเอกยุทธนามตรวจสอบเรื่องราวให้แล้ว
พบว่าสิ่งของบริจาคทั้งหมดทุกฐานทหารได้รับเรียบร้อย
ส่วนเรื่องปรายศนียบัตรเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากผู้ไม่ประสงค์ดีนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะตรวจสอบกับทางปรายศนีย์
เพื่อตามหาตัวผู้ที่ไม่หวังดีรายนี้ต่อไป
คือเขาบอกว่ามีคนส่งข้อความมาหาเขาด้วย
คุณน้ำหวานเนี่ยบอกว่ามีคนส่งไปรษณียบัตร

มาให้คนอื่นเหมือนกันสักสองสามราย
เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของการแกล้งกันมากกว่า

ซึ่งคุณน้ำหวานก็บอกว่าฝากช่วยประชาสัมพันธ์ด้วย
บอกว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันส่งของขวัญ
แสดงความรักความห่วงใยไปให้ทหาร

จะมีหน่วยในการรับแล้วก็กระจายของ
ไม่ต้องกังวลว่าของจะไปไม่ถึงนะคะ
แล้วคุณน้ำหวานก็ยังแชร์ด้วยว่าที่บ้านเนี่ย
ก็เป็นบ้านที่เห็นความสำคัญของทหารอยู่เสมอ

คุณแม่ก็บอกเสมอว่าหมั่นจะทำบุญทุกปีเป็นประจำแบบนี้

เพราะทหารช่วยกันรักษารั้วบ้านเมืองของเราไว้นั่นเองนะคะ
ว่าปรายศนียบัตรที่ส่งไป
หาคุณแม่ของคุณน้ำหวาน

สิ่งของที่ส่งไปยังทหารในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ไม่ถึงมือนะถูกข้าราชการนำไปใช้เองนะ
คือไม่จริง คือเป็นผู้ไม่ประสงค์ดี โอ้ ค่ะ ค่ะ ใช่ ดราม่าอีกแล้วเนาะเรื่องพลิกอีกแล้วนะ ตอนแรกเราเล่าข่าวไป
แล้วก็โอ้โหทำไมล่ะส่งไปแล้วทำไมไม่ถึงกระแสดราม่าไปอีกมุมหนึ่ง
แล้วก็นึกว่าทหารส่งมาบอกให้รู้กันว่าจริงแล้วมันไม่ได้
ผ่านไปสักพักนึงโอละพ่อเป็นอีกเรื่องหนึ่งกลายเป็นปรายศนียบัตรเนี่ย
มันไม่จริงต้องไปตรวจสอบจริงแล้วของเนี่ยไปถึงมือทหารในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะอย่าง